มีพ่อคนหนึ่งที่ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าเป็นห่วงลูกสาววัยสิบขวบที่อยู่บ้านเพียงลำพัง
ก็เลยหนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาดูแลลูก
สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ขณะที่เด็กหญิงเองก็ไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องของงานศพของพ่อได้

เรื่องราวสุดสะเทือนใจเกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบขวบคนหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
หลังพ่อของเธอซึ่งป่วยหนักได้หนีออกจากโรงพยาบาล
เพื่อจะได้มาอยู่กับลูกสาวในช่วงสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิต

เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์
คือเด็กหญิงทัศสิกาสารทินกรหรือน้องโมโน
นักเรียนชั้นป สี่ ซึ่งเธอสูญเสียพ่อไปอย่างกระทันหัน

โดยก่อนหน้าที่พ่อของเด็กหญิงจะเสียชีวิต
ได้หนีออกจากโรงพยาบาลที่กำลังรักษาตัวอยู่
เพื่อที่จะออกมาดูแลลูกสาวที่ยังเล็ก
เนื่องจากมีกันอยู่แค่สองคนพ่อลูกเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้ศพของพ่อยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล

ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรี
เนื่องจากไม่มีญาติคนใดยื่นมือให้ความช่วยเหลือ

ทราบข่าวมาว่าคุณพ่อไปนอน รักษาอาการป่วยในโรงพยาบาล
แล้วปรากฏว่าก็ออกจากโรงพยาบาลมา
ก็ปรากฏว่าก็มาเสียชีวิตที่บ้านที่อยู่กับนายจ้าง

ซึ่งจริงแล้วทางนายจ้างเขาก็อยากจะรับศพออกนะคะ

ว่าไม่ใช่ญาติก็เลยไม่ให้นำออกมา
ส่วนทางแม่เด็กนะคะก็ยังไม่ได้เจอหน้าพูดคุยกัน
ว่าเขาจะช่วยเหลือในส่วนนี้ไหม
แต่เท่าที่ทราบคือเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าโอกาสที่จะเข้าไปเซ็นนำศพออกมาออกมาให้จะได้หรือเปล่า

หลังจากทราบข่าวรู้สึกสลดใจเป็นอย่างมาก
และเรื่องราวชีวิตของลูกศิษย์นั้นเหมือนอย่างกับละคร

มีเด็กหญิงอายุน้อยกว่าน้องโมโนอีกสามคน
ซึ่งเกิดจากแม่เดียวกันกับน้องมโนแต่คนละพ่อ
ถูกนำมาฝากไว้ที่บ้านพักเด็กแห่งเดียวกันอีกด้วย
คือไม่ขาดความอบอุ่นเลยในสายตาของคนอื่น
เห็นค่ะเขาก็นั่งรอนั่งคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
พอพ่อค้าแม่ค้ารู้ว่า คุณพ่อเขาเสียเนี่ย
ทุกคนร่วมใจนะคะน่ารักมาก
ชุมชนเนี่ยเขารวบรวมเงินทั้งหมดมาเพื่อช่วยเหลือ
แต่มันเหมือนนิยายเลยนะเหมือนโชคชะตาเลยนะ
เพราะว่าน้องคุณแม่มีน้องใหม่สามคนนะคะ
เด็กสามคนนี้ ไปอยู่สถานแรกรับก่อนน้องโมโน

ทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังแม่ของน้องโมโน

แม่ของน้องมโนคือนางพัชรินสิริพิรุณ
ซึ่งแยกทางกับพ่อน้องโมโนตั้งแต่ลูกอายุเพียงแปดเดือนเท่านั้น
ส่วนพ่อของน้องโมโนคือนายกิจสดาสารทินกร

อาศัยอยู่ในห้องพักเล็กๆของนายจ้าง
ศพของนายกิจสดายังคงอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรี

จึงสามารถนำออกมาประกอบพิธีทางศาสนาได้

จะช่วยเร่งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะมีส่วนใดช่วยเหลือได้บ้าง

คงไม่มีเด็กคนไหนหรือใครคนใดอยากให้เกิดขึ้น
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเมื่อเกิดขึ้นแล้ว
เราสามารถเรียนรู้อะไรจากเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ้าง

นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน